คนมันเป็นความรักที่มันไม่สวยงาม

มีผู้ชายมาติดพันธุ์แต่ไปรู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว

สุดท้ายไลฟ์สดในเฟซบุ๊กกรีดแขนตัวเองคามร้านนวดเลยคุณผู้ชมครับ
ตำรวจเขาเห็นคือมีคนเขาดูไลฟ์อยู่

เป็นหมอนวดแผนโบราณกำลังไลฟ์สดอยู่กรีดแขนบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าตัวตาย
อยู่ที่ร้านนวดเลยอยู่ที่อุดรนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้นั่งร้องไห้ร้องห่มในร้านนวด
ใช้มีดกรีดแขนตัวเองจนบาดเจ็บแล้วก็ยังกินยา
เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคคือหวังจะกินยาตายด้วยครับ

แล้วก็ให้อาสากู้ภัยช่วยทำแผลให้ก่อน
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าไปคบหาผู้ชายคนหนึ่งมาได้ห้าปีห้าเดือน

ฝ่ายชายให้ทุนมาแสนห้ามาเช่าห้องอันนี้ตกแต่งเป็นร้านนวดแผนโบราณ
คบมาห้าเดือนผู้ชายให้เงินมาแสนห้าหวังจะสร้างอนาคตด้วยกันแล้วก็เปิดมาแล้วสามเดือน
แต่หลังจากนั้นจู่จู่มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าฉันเป็นเมียของผู้ชายคนนั้น อ้าว
รู้เรื่องว่าเอาเงินสามีฉันมาได้ยังไงมาเปิดร้านนวดได้ยังไง
คบได้ยังไงเพราะฉันเป็นเมียของเขาแล้วก็เลยขู่ว่าจะฟ้องร้อง
แล้วก็เอาเขาเนี่ยไปด่าประจานในเฟซบุ๊กสุดท้ายตัวเขาคือเขาไม่รู้มาก่อน
เพราะผู้ชายมีเมียอยู่แล้วก็เลยบอกผู้ชายว่าขอเลิกได้ไหม
ฉันไม่อยากเป็นเมียน้อยใครแต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกและขู่ว่า
ถ้าแกเลิกกับฉันฉันจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างในร้านแกคืนทั้งหมด
เพราะว่าเอาเงินเข้าไปเปิดร้านใช่ไหมยึดทั้งหมดคืนมา
ตัวเองต่อรองว่าขอผ่อนให้ได้ไหมเดี๋ยวผ่อนคืนให้แสนห้า
จะผ่อนคืนให้เดือนละหมื่นแล้วกันผู้ชายก็ไม่ยอมกดดันมาก
กดดันอย่างหนักสุดท้ายก็พยายามไลฟ์จะฆ่าตัวตายหลายรอบ
จากว่าต้องการให้ฝ่ายชายนั้นออกไปจากชีวิตเพราะตอนนี้รู้สึกอับอายมาก
ที่ตกเป็นเมียน้อยของคนอื่นไปฟังเสียงเขาหน่อย
จะไปเฝ้าเมียก็ขอให้เลิกกับหนูเด็ดขาด
พวกหนูไม่ต้องการมาคิดว่าเธอต้องไปอยู่ตรงนั้นเธอต้องมา
ก็บอกแค่นี้ว่าเลิกได้
ก็คือให้ไปอยู่กับเมียเคลียร์กับเมียถ้าเมียจะเป็นอะไรมาก็ไปเคลียร์
ให้มันจบจบกันก่อนหรือตัวเองเป็นโสดโสดเมียตายหรือโสดเมียหย่าโสดเมียทิ้งอะไรก็ว่า

กลับมาพร้อมกัน ค่อยค่อยก็คือค่อยกลับมาโดยที่ไม่ให้หนูเป็นเมียน้อยอะหนูไม่ชอบ อืม
คือจริงนะผู้หญิงคงไม่มีใครอยากจะเป็นเมียน้อยใครถูกต้องไหมฮะ

คือต้องบอกผู้ชายเห็นการ์ตูนแล้วเลวมากเลยนะคะ
คุณมาหลอกเขาให้เป็นเมียน้อยเงินที่ให้ก็ให้ด้วยเสน่หา
แต่พอถึงเวลาเขารู้ตัวแล้วเขาอยากจะขอเลิกเพื่อให้มันถูกศิลธรรมถูกคุณธรรม
คุณก็ไปขู่เอาของคืนจากเขาเนี่ย นะฮะทีนี้
จากเกิดเหตุฝ่ายชายคนนี้นั้นมาที่ร้านพร้อมกับเมียหลวงของเขาเนี่ย
สุดท้ายก็มีลูกกันแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายก็มารู้ทีหลังว่าก็ยังจะมาคบกับหมอนวดคนนี้
ลงทุนเปิดร้านนวดให้เขาด้วย
แต่ว่าถามฝ่ายชายว่าทำไมถึงไม่เลิกกัน
บอกว่าก็ยังรักผู้หญิงคนนี้อยู่อะ
คือเมียกับลูกก็รักแต่เมียคนนี้ก็รักก็ไม่เลิกอะไรแบบนี้
ตำรวจก็เลยอ้าวเดี๋ยวสองคนไปเคลียร์ที่โรงพักไปลงบันทึกประจำวัน
ว่าสุดท้ายจะแยกทางกันแล้วกัน
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการคืนข้าวของที่ฝ่ายชายซื้อมาให้คืนให้ทั้งหมด
เพื่อจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่คือเขาไม่เอาแล้วเขาอยากคืนแล้ว
ซึ่งฝ่ายชายก็ลงหนังสือยินยอมยอมรับในข้อเสนอนั้นไป
ถ้าคุณรักเขาจริงไม่น่าจะมีผู้ชายคนไหน
ที่อยากให้ผู้หญิงที่ตัวเองรักตกเป็นอยู่ในสภาพเมียน้อยนะ
ไม่มีเบอร์หนึ่งถึงสองคนนะ ถูกต้องนะครับ